กันหน่อยคุณผู้ชมจริงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวเลยค่ะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะสองพ่อลูกค่ะ
ควงไม้แล้วก็มีดบุกไปทำร้ายข้าวของทรัพย์สินบ้านญาติเสียหาย
ไม่พอใจค่ะที่ญาติเนี่ยเคยไปแจ้งความเขาค่ะ

มากันสองคนพ่อคนนึงลูกคนนึงมีทั้งไม้มีทั้งมีดนะคุณผู้ชม

แล้วก็ทุบทำลายทรัพย์สินในบ้านของนางอุไลวันหานมนตรีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดงต้องตำบลโนนหอมที่จังหวัดสกลนคร

ตลอดเวลาที่สองพ่อลูกทุบทำลายข้าวของเนี่ย
ก็คืออาการก็อยู่ในลักษณะคุ้มคลั่งด้วยนะคะ

พอตีจนทุบเสียหายหนำใจแล้วสองคนนี้ก็เดินจากไป
บ้านหลังนี้นะคะของคุณอุไลวันก็เหลือแต่ความเสียหายนะคะ
ประตูหน้าต่างรอบบ้านกระจงกระจกแตกเสียหาย
รถมอเตอร์ไซค์ก็เสียหาย
ในบ้านเนี่ยตู้เก็บของโทรศัพท์มือถือก็ถูกทุบทำลายเนี่ยค่ะ
อย่างที่เห็นเละต้องบอกเละตุ้มเป๊ะ

นะคะโดนสองพ่อลูกอันนี้ทุบทำลายหมดเลยนะคะ
สองพ่อลูกนี่ก็คือนายเจษดาหารมนตรีนะคะ
พ่อเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปีคนที่ถือท่อนไม้ยาว
ส่วนลูกก็คือนายอัครเดชหานมนตรี
คนที่ถือมีดด้ามยาวเข้ามา
ส่วนนางอุไลวันเจ้าของบ้านเนี่ยจริงก็คือพี่สาวของนายเจษดานั่นเอง
เป็นบ้านที่เขาเป็นเครือญาติกันทั้งหมดเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับนางอุไลวันเนี่ยก็เล่าบอกว่า
เจษดาน้องชายเนี่ยเมื่อวาน ตอนที่เกิดเหตุคือเมื่อวานนี้เนี่ย
กับลูกสาวแล้วหลานสาวอีกคนนึงก็อยู่ที่บ้านแล้วจู่เนี่ย
เจษดากับลูกชายก็เอะอะโวยวายเข้ามา
มาถึงก็อย่างที่เราเห็นในคลิปล่ะค่ะทุบทำลายข้าวของทรัพย์สินในบ้าน
ตัวเองเห็นท่าไม่ดีก็เลยพาเด็กขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของบ้านหนีขึ้นไป
ชาวบ้านแถวนั้นโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ให้มาระงับเหตุและควบคุมตัวสองพ่อลูกไปโรงพัก
ซึ่งก็คาดว่านายเจษดาเนี่ยอาจจะไม่พอใจ
ที่ก่อนหน้านี้เธอไปแจ้งความจับเพราะว่าเขาเคยมายิงปืนใส่ที่บ้านนี้
แล้วก็เหตุการณ์นั้นแหละทำให้ในเจษดาเนี่ยถูกดำเนินคดี
คือติดคุกไปสิบสามเดือนเพิ่งจะพ้นโทษมาได้สามเดือน
ก็เนี่ยค่ะทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ทำอะไรมันไหนมันยิงปืนมาใส่บ้านเราเราก็เลยไปแจ้งสรบค่ะนะสรบคือพวกที่ ตั้งนานแล้วค่ะมันมันก็ติดคุกไปสิบสามเดือนนะคะ อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ติดคุกไปสิบสามเดือนเพิ่งพ้นโทษมาได้สามเดือน

เพราะว่าคือหลังจากที่ก่อเหตุที่บ้านนี้เสร็จ
ตามรายงานบอกว่ายังอารมณ์ยังค้างอยู่คุณนัทพงศ
ก็ยังไปทุบทำลายทรัพย์สินของร้านค้า
ของคนในหมู่บ้านได้รับความเสียหายอีกแล้วเนี่ยค่ะ
สุดท้ายตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวไปได้นะคะแจ้งข้อหาบุกรุกและทำให้เสียทรัพย์กับสองพ่อลูก
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ